เรื่องต่อไปนี้ก็เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุเหมือนกันค่ะ

ไปวางตะข่ายดักปลาที่เขื่อนลำเปล่า
ปรากฏว่าหายตัวไปเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ตามไปไปเจอรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างของคุณตา
เมื่อเช้าตามหาไปเจอตาข่ายดักปลาของคุณตา
ทีนี้ตัวคุณตาอยู่ไหนยังหาตัวคุณตาไม่เจอเลย
นี่เป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างที่เขาไปเจอเมื่อคืนนะคะ
โดยหน่วยกู้ภัยกาลสินรวมถึงเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงาน
เอาทั้งเรือเอาทั้งอุปกรณ์ต่าง
ไปค้นหาตัวคุณตาบุญเที่ยงอุตส่าห์อายุเจ็ดสิบปี

หายไปจากเขื่อนลำเปล่าตรงหาดสวนแก้ว
ที่อำเภอสหสคัญจังหวัดกาลสิน
ชาวบ้านเขาบอกแบบนี้เห็นตาบุญเที่ยงนี่นะ
ครั้งสุดท้ายนี่คือเมื่อวานนี้เลยตอนห้าโมงเย็น
แล้วพอสองทุ่มเอ้าตาบุญเที่ยงไม่กลับบ้านสักที
ก็เลยออกตามหาไปเจอมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
จอดอยู่ริมน้ำไม่เจอตัวคุณตาแล้วนะคะ
แล้วทีนี้ก็คิดว่าไม่รู้ว่าคุณตา
มาวางตะข่ายดักปลาอยู่แถวเขื่อนลำเปล่า
แล้วอาจจะขึ้นเรือแล้วก็จมน้ำหายไปหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่เขาก็แบ่งกำลังเป็นสี่ทีมค่ะ
เป็นเรือกู้ภัยเนี่ยสามลำเรือประมงอีกหนึ่งลำ
หากันทั้งคืนไม่เจอตัว
ทีนี้ตอนเช้าเนี่ยนะคะทางหน่วยกู้ภัยเมตตาธรรมกาลสิน
ก็เอาเรือไปสำรวจที่เขื่อนลำเปล่า
ไปหาหาทั้งพื้นที่อำเภอสหสคัน
กับพื้นที่รอยต่อก็คือหนองกรุงศรี

นี่ตอนที่เมื่อเช้านะคะเจ้าหน้าที่ออกเรือตามหา
ไปเจออะไรรู้ไหมคะตาข่ายดักปลา

ก็คิดว่าอาจจะจมน้ำแถวกระชังเลี้ยงปลาของชาวบ้านหรือเปล่า
ถามว่าการค้นหารอบนี้มันยากลำบากไหม
ลำบากสิคะเพราะว่าเขื่อนลำเปล่ามันพื้นที่กว้าง
น้ำก็ลึกด้วยแล้วคุณผู้ชมสังเกตดูสิ
ตอนเจ้าหน้าที่เขาขี่เรือออกตามหาเนี่ยคือลมมันแรง
มันก็เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติหน้าที่
คือเขากำลังค้นหากันต่อเนื่อง
เพื่อที่จะได้พบคุณตาบุญเที่ยงโดยเร็วที่สุดนะคะ